วิดสิบเก้ากำลังเบาลงเบาลง แล้วฝีดาษลิงอะ อืม ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ ค่ะ
แล้วมันเข้ามาในประเทศไทยหรือยัง ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคนะครับ
ยืนยันว่ายังไม่พบครับ แม้จะมีผู้ป่วยสงสัย แต่ยังไม่พบครับตรวจสอบแล้วนะฮะเป็นเริมครับ
คุณหมอจาก จักรรัฐนะครับจักรรัฐพิทยาวงศ์อานนท์ท่านผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค
แถลงถึงกรณีที่นักท่องเที่ยวชายชาวไอแลนด์สามคนเขามีผื่นมีตุ่มหนอง
เข้าเกณฑ์ผู้ป่วยสงสัยโรคฝีดาษลิงครับคุณผู้ชมทั้งหมดเป็นพี่น้องกันบินมาจากอังกฤษนะครับ
มาที่ประเทศไทยเนี่ยไปเรียนมวยที่จังหวัดภูเก็ตวันที่สี่วันที่ห้าแล้วก็สิบสามพฤษภาคมตามลำดับครับ
คนแรกอายุสามสิบคนนี้เป็นหมอนะนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยมีผื่นที่แขนซ้าย ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
อีกสองวันถัดมามีไข้แล้วก็ไปรับยาที่คลินิกเอกชนจังหวัดภูเก็ตนะครับ
รายที่สองอายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้เป็นนักแสดงเริ่มมีผื่นที่หลังนะฮะค่อนไปทางขวา
แล้วก็ที่คอวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะกินยาแล้วแต่อาการก็ไม่ดีขึ้น
ส่วนคนที่สามนี่อายุยี่สิบเป็นนักศึกษาเริ่มมีผื่นที่รักแร้ด้านซ้าย
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับกินยาแต่ก็อาการไม่ดีขึ้นเหมือนกัน
คราวนี้ก็เลยบินไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ
ทีมสอบสวนโรคจึงไปตรวจสอบพบว่าไม่มีประวัติใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อฝีดาดลิงครับ
แต่มีการสัมผัสอุปกรณ์การชกมวยกระสอบทรายทำกิจกรรมอยู่ในยิมเดียวกันแล้ว
มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงไทย ส่งไปตรวจวินิจฉัยแล้วก็รักษาที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับ
พฤษภาคมแล้วก็เก็บตัวอย่างส่งตรวจผลออกมาเป็นลบ
ลักษณะของผื่นและตุ่มหนองเนี่ยเข้าได้กับเริมฮะเริมชนิดที่หนึ่ง
ที่มีการติดต่อทางผิวหนังและใช้อุปกรณ์ร่วมกับคนอื่นนั่นแหละ
ค้นหาผู้ป่วยสัมผัสสองรายนะครับจากยิมเดียวกันที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็ผู้สัมผัสใกล้ชิด ยี่สิบ ราย ทั้งคนสอนแล้วก็ผู้เล่นในยิมเดียวกันนะครับ
เก็บตัวอย่างส่งตรวจผลออกมาเป็นลบทั้งหมดครับ
ยืนยันว่ายังไม่พบผู้ป่วยฝีดาษลิงในประเทศไทยครับ ว่าตอนนี้เราก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ
ปัญหาเพิ่มเติมก็คอนเฟิร์มแล้วนะครับยืนยันได้รับการยืนยันแล้ว
จากทางห้องปฏิบัติการว่าเป็นโรคเริมนะครับ
โพสต์ระบุว่า พบการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมไวรัสฝีดาษลิงที่นะครับ
ระบาดในหลายประเทศขณะนี้เร็วกว่าไวรัสปกติถึงสิบเท่านะครับ
คือผลการถอดรหัสไวรัสฝีดาดลิงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะ
มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก สี่สิบ ตำแหน่งจาก หนึ่ง ตำแหน่งมากระโดดพรวดไป สี่สิบ ตำแหน่งเลย
คาดว่าเป็นกลไกที่ไวรัสพยายามหนีการจัดการจับเอนไซน์ของคน
เพื่อความอยู่รอดของมันนั่นแหละทำให้แพร่กระจายแพร่ระบาดจากคนสู่คนได้ง่ายขึ้นครับ